นอกจากพื้นที่ที่มีการจับจองพักนอนรอคอยเข้าจุดคัดกรองเมื่อคืนที่ผ่านมาท่ามกลางฝนที่ตกโปรยปลายลงมาแล้วนะคะ
ไปตรวจสอบพื้นที่อื่นๆกันต่อเลยนะคะ ซึ่งก็มีประชาชนเดินทางมารอเช่นกันนะคะ
บริเวณพื้นที่บนฟุตบาทริมคลองหลอดด้านข้างกรมแผนที่ทหารกระทรวงกลาโหมค่ะซึ่งอยู่ด้านหน้ากระทรวงมหาดไทยถูกประชาชนจับจองเป็นแถวยาวนะคะซึ่งขนานไปกับสองคลองสองด้านข้างของคลอง
อย่างเช่นประชาชนกลุ่มนี้เดินทางมาด้วยรถไฟนะคะจากนครศรีธรรมราชและสุราษฎร์ธานีเพื่อหวังจะกราบลาในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นครั้งสุดท้ายด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ
คืนนี้นอนที่ตรงนี้ค่ะ รักพ่อหลวงอะค่ะ ก็พระองค์ท่าน ก็รักพวกเราอะค่ะ ขอให้พระองค์ อยู่ ดูแลลูกหลาน
สำหรับการจับจองพื้นที่เพื่อนอนค้างคืนรอให้จุดคัดกรองเปิดในช่วงตีห้าของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม
ประชาชนใช้วิธีการจับจองที่แตกต่างกันไปนะคะเช่นสลับเวรกับเพื่อนในกลุ่มมานั่งจองช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นสลับกันไปค่ะ
ส่วนการทำภารกิจส่วนตัว บางคนใช้วิธีเดินทางกลับที่พักแล้วออกมาใหม่ ขณะที่บางคนอาศัยห้องน้ำของวัดใกล้เคียงในการอาบน้ำในการแปรงฟันค่ะ ครับ
เช่นเดียวกับจุดอื่นๆนะคะ ครอบครัวของนายบุญเจิดทองเชื้อ บอกว่าเดินทางมาจากภูเก็ต พร้อมลูกชายวัยสามขวบ เดินทางมาพร้อมกับเต็นท์นะคะ เตรียมมาและอุปกรณ์เครื่องนอน ปักหลักจับจองพื้นที่บริเวณจุดคัดกรองหน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์ค่ะ
ขณะที่นางจินตนาด่วนใหญ่เป็นชาวจังหวัดอุทัยธานี เดินทางมาปักหลักพักค้างคืนอยู่หน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
เพื่อที่จะอยู่ร่วมในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ยี่สิบหก ตุลาคมนี้
แม้จะต้องทนแดดทนฝนมานานกว่าสิบวันแล้วก็ตามนะคะบอกว่าไม่ท้อถอยขอเพียงได้อยู่ใกล้พระองค์ท่านให้มากที่สุดเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
ส่วนของกรุงเทพมหานครได้จัดเตรียมสถานที่รองรับประชาชนที่มาพักคอยในพื้นที่กรุงเทพ
แห่งนะคะคาดว่าจะสามารถรองรับประชาชนได้ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบ คนต่อวัน
โดยจุดหลักคืออาคารกีฬาเวทหนึ่งสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
รวมถึงศูนย์เยาวชนบางขุนเทียนบ้านอิ่มใจ
อกจากนี้ได้จัดจุดบริการอาหารและน้ำดื่ม หนึ่งร้อยสิบสาม แห่ง
ใกล้เคียงกับจุดพระเมรุมาจำลองและซุ้มวางดอกไม้จันทร์
รวมถึงรถสุขา เจ็ดสิบ คัน ห้องน้ำ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตู้ค่ะ